ใช้ปืนขู่ด้วยนะตำรวจจะมาระงับเหตุสิครับ
ปรากฏว่านะครับมาถึงโดนด่าโดนท้าทายซะอย่างนี้แหละครับ
ผมเนี่ยอยู่ แต่คุณน่ะดันผมเพื่อ คุณไปถามชาวบ้านอะ ไปโรงพักรอไง ผมก็จะเอาเขาไปเข้าใจไหม คุณไปเอาตัวเข้ามาก่อนดีกว่า ผมผู้เสียหาย ผมเนี่ยผู้เสียหายนะ
เหมือนที่ผมบอกตอนปิดเบรกปะล่ะ รู้เยอะเถียงเก่ง ค่ะ
ใหญ่ไม่รู้ตำรวจจะวางมวยกับเขาด้วยหรือเปล่านะฮะนะครับ ทั้ง
ที่ตำรวจทั้งสามนายจะเข้ามาระงับเหตุรถชน
แต่เจ้าตัวบอกว่ารู้นะไม่โง่พอจะต่อยตำรวจหรอก

ขณะที่คู่กรณีตัวจริงเนี่ยคือจริงแล้วนู่น
คนขายไก่ทอดนิ่งเงียบอยู่ตรงนู้น

ฝ่ายแม่ค้าไก่ทอดมีนางสาวอมราหารนึกเข้าแจ้งความ
บอกว่าน้องชายกับน้องสะพ้ายขี่รถจักรยายนพ่วงเนี่ย
มาถึงที่เกิดเหตุปากซอยกันตนา
แล้วถูกรถฟอร์จูเนอร์ชนท้าย
แต่คนขับรถกลับลงมาด่าทอแล้วก็ชกต่อย
แล้วเรียกพวกด้วยนะเรียกพวกด้วยนะครับ

น้องชายและน้องสะพ้ายต้องวิ่งหนีครับ

วิ่งหนีก็ลูกน้องวิ่งตามสองคนหรือสามคน

เขาบอกว่าถ้าถ้าเจออีกคือตายอย่างเดียวเขาบอก
ชนรถขายไก่ทอดต้องเรียกพวกด้วยนะ
เพราะว่าจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากถูกข่มขู่นะครับ
ซึ่งขณะนี้น้องชายและน้องสะพ้ายเนี่ยต้องหนีไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจนำตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ